สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับ
วันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นนะครับ
เป็นประจำครับที่เราจะมีช่วงดีๆนะฮะช่วงพิเศษที่ชื่อว่า
วันนี้เราจะมาชวนกันวางแผนการลงทุนส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ
วันนี้พบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณวิโรจน์ตั้งเจริญครับ
รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดหนึ่งของบลจกรุงไทยครับ

วันนี้เราคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการวางแผนการลงทุนทีนี้
ย้อนกลับไปก่อนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ
คนเราเนี่ยอยากจะสำรวจตัวเองต้องมีไปมองในปัจจัยไหนบ้างก่อนที่จะเริ่มลงทุน
ครับผมผมคิดว่าเรื่องเรื่องการ list ความต้องการขั้นพื้นฐาน
ว่าเราจะมีตั้งเป้าจะต้องตั้งเป้าหมายทางด้านการเงินอย่างไรบ้าง
ก็อยากให้ทางท่านผู้ชม แยกระหว่างความต้องการกับความอยาก
ความต้องการที่เราควรจะตั้งเป็นเป้าหมายทางการ เงินเนี่ย ครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคงทางการเงิน
แล้วก็สร้างสร้างความมั่นคงในอนาคตของเรานะครับอันนั้นเป็นเป็นประเด็นหลัก
ความมั่นคงสำคัญอย่างที่พี่โรจน์บอกไปนะ ครับก็
ก็อยากให้เราเรียงลำดับความสำคัญนะครับเพราะ เป้าหมายแต่ละคนหรือความความต้องการขั้น ส่วนตัวเนี่ย อาครับผม
จะมีแตกต่างกันไปในแต่ละวัย นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าวัยคนที่จบมาใหม่ทำงานครับผม
ก็จะมีความต้องการแบบหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่อาจจะก้าวเข้าสู่วัยทำงานวัยกลางคน
เขาก็ต้องมีเป้าหมายทางการ เงินอีก แบบหนึ่งอีกแบบ หนึ่ง
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย เรียงลำดับความสำคัญและ list เป้าหมายออกมา อืม ครับ
แล้วเราก็ดูซิว่าเราจะเริ่มอะไรเป็นลำดับแรกลำดับที่๒ลำดับที่๓
จบใหม่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วัยกลางคนมีครอบครัวแล้ว
เตรียมเกษียณ ห้าแล้วเกษียณไปแล้วเนี่ยทีนี้มันต้องมันจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน ถูกต้อง
และมีในส่วนของความอยากที่แตกต่างกันด้วย

เริ่มยังไงฮะมีวิธีข้อมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างครับ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาสำรวจตัวเองว่าตอนนี้เรามีสินทรัพย์อะไรบ้าง
ที่จะพอเป็นตัว ช่วยในการ พาเราเข้าไปสู่เป้าหมายทางการเงินแต่ละช่วงวัยอืม

เรื่องที่สองเนี่ยแต่ละท่านน่าจะมีการเช็คสอบว่าขีดความสามารถตัวเอง
ในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ย เราจะมีความสามารถในการเก็บออมเงินได้มากน้อยแค่ไหน ครับ
สองตัวเนี้ยจะเป็นตัวเป็นตัวบอกเราว่าแล้วโอกาสที่เราจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินเนี่ย
จะทำได้ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไร
แล้วจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง อืม
ผมมาดูกันก่อนเลย รายได้ เท่าไหร่นะฮะสามารถเจียดไปออมได้มากน้อยขนาดไหนนะ ครับ
ปัจจุบันอย่างนี้ฮะทีนี้เรื่องของวินัยนี่อันนี้สำคัญมาก
จะแนะนำยังไงฮะวินัยต้องมีมากน้อยขนาดไหนจะต้องมีการลดทอนอะไรบ้าง
คืออันดับแรกเลยผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องยากมากสำหรับเราทุกคนนะครับ
ก็คือเรื่องของการพยายามที่จะควบคุม การใช้จ่ายเนี่ยให้มันเหมาะสม อืม
ถ้าเราสามารถควบคุมการใช้จ่ายที่เหมาะสมได้เราก็จะมีเงินออมเหลือ
แต่พอคุณพัชระคุยถึงเรื่องวินัยเนี่ย ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำกันไม่ค่อยได้อ่าฮะ
เพราะว่าพอได้เงินมาสักก้อนหนึ่งจากรายได้เนี่ยเราก็จะเน้นการใช้จ่ายไปซะเยอะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างวินัยทางการเงิน เนี่ยเราก็น่าจะเริ่มจากการการตั้งเป้าเลยครับ
พอเราตั้งเป้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากจะบรรลุฝันของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตัดก่อน ครับผม
เมื่อมีรายได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะมีการคำนวณแล้วว่าเดือนนี้เนี่ยเราน่าจะเ ก็ บออมเหมือน เหมือนเราตั้งเป็นกอง ออ ม เท่านี้
อันนี้เป็นอันนี้เป็นกองสำหรับซื้อรถยนต์นะอันนี้เป็นกองสำหรับลูกเรานะ อันนี้เป็นกองสำหรับเอ่อดูแลสุขภาพเรา อ่า
อันนี้เป็นกองสำหรับ ดูแลเราตอนเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามตัดเงินเข้าแต่ละกองก่อน
แล้วที่เหลือเนี่ยพยายามที่จะบริหารการใช้จ่ายเนี่ยให้มันเหมาะสมเราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้
แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ร้อนกับเรื่องของการก่อนหนี้ที่เกินตัวด้วย
กลับไปสูตรเดิมนะก็คือมีรายได้มาปุ๊บหักเป็นออมไว้ก่อนเลยนะครับมันจะได้เหลือออม
ถ้ารายได้ปุ๊บไปเป็นรายจ่ายแล้วค่อยไปเหลือออมไม่เคยเหลือออมหรอกฮะ นะฮะ ถูกต้อง
ทีนี้เครื่องมือครับเครื่องมือทางการเงินอ่ามีอะไรบ้างคร่าวๆเครื่องมือในการลงทุน
ค่อนข้างหลากหลายนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของหุ้นนะฮะ
ตราสารหนี้นะครับเอ่อเงินฝากที่ประชาชนทั่วไปก็ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับครับผม
แต่อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมให้ศึกษามากขึ้นนะครับ
ก็คือกองทุนรวม เพราะในส่วนของกองทุนรวมต้องเรียนว่าปัจจุบันตอนนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ อืมใช่ครับ
มีนโยบายการลงทุนเยอะนะครับแล้วก็จะสามารถพาท่านเนี่ยไปสู่เป้าหมายทางการเงินในด้านต่างๆได้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็สามารถไปศึกษาผ่านการลงทุนของผู้จัดการกองทุนได้ด้วย
ครับ นะฮะเขามีหนังสือชี้ชวนถ้ามีโอกาสก็อ่านหน่อยแล้วกันว่าเขามีการโยกเม็ดเงินไปลงทุนในจุดไหนใน sector ไหนในจังหวะไหน
จุดนี้แหละครับเป็นการศึกษาทางอ้อม ครูรักพักจำนะครับแล้วถามว่าเอาเงินไปลงทุนให้เป็นหน่วยลงทุนที่สามารถงอกเงยได้ ครับ
ถูกต้องครับ ก็แต่แต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือกองทุนรวมเนี่ยให้ เลือกหลากหลายนะก็ต้องต้องเรียนว่าทุกเป้าหมายเนี่ยอืม อ่า ครับผม
พอเราแยกเงินเป็นกองกองเสร็จ ปุ๊บเนี่ยการที่จะใช้กองทุนรวมให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย ก็น่าจะใช้วิธีการจัดจัดเป็นรูปของพอร์ตการลงทุนนะ ครับถ้า ครับอืม อา ครับผม
ถ้าเป็นเป้าหมายที่มีระยะเวลายาวนานเนี่ยพอร์ตการลงทุนนั้นก็สามารถรับความเสี่ยงได้สูงก็อาจจะ ไปลงทุนใน ตราสารหุ้นที่เป็นลงทุนเมืองไทยครับอืม
ลงทุนต่างประเทศหรือแม้กระทั่งทองคำหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ อันนั้นก็ก็จะเหมาะแต่ลงในสัดส่วนที่เยอะ
แต่ถ้าเป็นเป้าหมายระยะกลางก็ ก็ลดสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงลงมาเรา ก็สามารถไปลงทุนแบบกองผสม หรือว่ากองที่เป็นตราสารหนี้ได้ครับคุณ อืม ครับอืม
ครับผมอย่างที่พี่โรจน์บอกไปนะฮะว่าถ้ามองยาวๆกันหน่อยเนี่ยคือรับความเสี่ยงเยอะเพราะอะไรฮะเพราะมันผันผวนค่อนข้างเยอะ นะฮะ ถูก
ถ้าคุณไปเอาความเสี่ยงเยอะแล้วเอาระยะสั้นๆเนี่ยเผลอๆซื้อซื้อแพงขายถูก นะครับมันจะไม่ได้ในส่วนของผลตอบแทนที่งอกเงย ครับ
ถ้าระยะยาวแล้วการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนั้นผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้เห็นนะครับนั่นคือค่าเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์เรานะครับ
สั้นๆกลับมาฮะดูตราสารหนี้นะดูพันธบัตรดูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลองจับจังหวะการลงทุนครับ
ในส่วนของคำถามถ้ามีเพิ่มเติมถามได้ตามเบอร์ที่เห็นบนหน้าจอกับทีมงานของบลจกรุงไทยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะเรามีข้อมูลดีๆนะครับจากช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวครับ